มาดูเรื่องที่คุณทัศนัยโปรยไปตั้งแต่ต้นเบรกที่แล้วนะคะ

ที่ชัยภูมิมันคืออะไรอะ

ใช่ไหม นี่ไง มันเป็นไฟแดงๆอะคุณเห็นไหมเนี่ย ไปพิสูจน์กันหน่อยดีไหมฮะ อันนี้เนี่ยแสงนี้หรอ หรอ
นี่ค่ะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกระสือผีโพง
ที่หมู่บ้านวังไอจีดตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมินะคะ
ทีมข่าวเนี่ยได้รับแจ้งจากน้องคนหนึ่งที่มาร่วมพิสูจน์ไอ้แสงไฟประหลาดเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ไปเจอกับคุณวัชรินยาลีอายุ สิบห้า ปี เล่าเรื่องราวขนหัวลุกบอกว่า
ช่วงสักประมาณสามทุ่มกว่าไปร่วมพิสูจน์ดวงไฟเนี่ย
เป็นดวงไฟประหลาดกับชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าว
ขากลับตนกับรุ่นพี่ก็เลยพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
พอมาถึงบริเวณด้านหลังโรงเรียนบ้านวังอายจีด
ขณะที่สายตาไปมองบริเวณไร่มันสับปะหลัง
ซึ่งอยู่ติดกับป่าชุมชน
คุณผู้ชมไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
จู่เห็นดวงไฟประหลาดสีแดงส้ม

ก็เลยจอดรถดูพอเห็นแสงลอยเข้ามาใกล้เรื่อย
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายรูปดู

คือกราฟิกมันชัดว่ามันเหมือนเป็นกระสือนะ
แต่ภาพที่น้องเขาถ่ายเนี่ยก็เห็นจะเป็นลูกไฟอะเนอะ
มันเป็นดวงไฟเข้ามาใกล้ขึ้นนะคะ
พอตนเองเห็นท่าไม่ดีก็เลยกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยด้วย
พากันบิดรถมอเตอร์ไซค์หนีกันแบบไม่คิดชีวิตค่ะ
พร้อมกับมองไล่หลังเห็นดวงไฟก็ลอยตามมา
พอมาสักพักก็หายไปคาดว่าดวงไฟนั้นกระสือแ
คือในภาพเราพยายามเพ่งดูมันก็ไม่ได้ชัดมาก
เอาไปฟังเสียงน้องเขาดีกว่า

แล้วก็นึกว่าไฟเป็นไต่เมียง

พอเห็นแสงขึ้นก็ถ่ายรูปแล้วก็พุ่งมาก็เลยเฝ้าคิดรถหนี

ทีนี้ไปถามผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านบ้าง
คุณตาฉลอมโพแสงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
ก็มีความเห็นต่างออกไปบอกว่า
ดวงไฟประหลาดเนี่ยน่าจะมาจากดวงวิญญาณที่เอาเฝ้าสมบัติ
เฝ้าสมบัติเล่าว่าเมื่อสี่สิบปีก่อน
คุณตาบอกว่าชาวบ้านไปขุดจอมปลวก
เพื่อบุกเบิกปรับที่ทำไร่

ข้างหายเนี่ยมีกำไรสำริดอยู่ด้านในด้วยนี่
คาดว่าเป็นสมบัติของคนโบราณสมัยก่อน
ดวงไฟที่เห็นก็อาจจะเป็นวิญญาณของคนโบราณที่

ดวงไฟเนี่ยอาจจะเป็นดวงไฟวิญญาณที่ลอยไปลอยมาหลายที่

ก็ห่วงสมบัติอยู่อะไม่ยอมไปผุดไปเกิดประมาณนี้ค่ะ ครับ ป๋าคิดว่าทรัพย์สมบัติย้ายที่แน่นอน เพราะว่าเพราะว่าทางหลังมันมันมีไอ้

เขามีการขุดสมบัติแล้วเจอจริงไหม

เจ้าของที่ดินค่ะคุณสำราน
ปรึกษาอายุห้าสิบแปดปีเธอยืนยันบอกว่า

ไปขุดเจอสมบัติเมื่อสี่สิบปีก่อนจริงๆ

ขณะนั้นตนได้ไป

ขุดเพราะไม่มีรถไถมาวันหนึ่งคุณสำรานไปขุดที่ดิน
เพื่อที่จะไปปลูกกล้วยพอขุดลงไปลึกประมาณเมตรกว่า
โดยสมบัติโบราณที่ขุดพบมีอะไรบ้างประกอบด้วยหายเครื่องปั้นดินเผา
ก็มีหลายใบนะคะส่วนใหญ่ก็แตกหักเกือบหมดแล้วแหละโดยภายในมีกำไรที่ทำมาจากสำริดไม่รู้ว่าไปอยู่ยุคสมัยใดนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยขุดพบเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนสี่สิบกว่าปีก่อนนะคะ
สำหรับ เรื่องของเสี่ยวที่ขุดพบสักประมาณสิบกว่าปีก่อนนั้น
ทั้งหมดพบสักกว่าเจ็ดสิบเหรียญนี่นี่แบบนี้นะคะ สมัยรห้า
ใช่เหรียญชนิดนี้อยู่ในสมัยราชการที่ห้าอย่างที่คุณบอกไปนะคะ
ก็มีแต่ละยุคกันไปเครื่องปั้นดินเผาโบราณพบก่อนหน้านี้
ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาโบราณมีอายุโอหลักร้อยปีนะคะ
ทีนี้เมื่อคืนวานค่ะทีมข่าวของเรายังไม่กลับ
ยังอยู่ต่อนะ ปักหลักพิสูจน์ต่อค่ะ พิสูจน์ต่อ ค่ะ
ไปดูวงไฟประหลาดอีกหนึ่งคืนคืนนี้ อ่า
ฉลอมอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคนเดิมแกอาสาเลยนะ
พาทีมข่าวไปพิสูจน์เริ่มจากการจุดทูปเทียนแบบนี้ค่ะ
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะบริเวณใต้ต้นมะขาม
ที่มีสารเจ้าที่อยู่ด้วยจุดนี้เป็นจุดแรกมีชาวบ้านบอกว่า
เอาละเห็นดวงไฟกระสือจริงที่มาพิสูจน์เนี้ย
เนื่องจากว่าเห็นดวงไฟแบบนี้ขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ดวงไฟห่างกันไปสักประมาณเจ็ดร้อยเมตรคราวนี้ก็เห็นอีกแล้ว
เห็นใกล้ใกล้เลยพอทำพิธีเสร็จก็ทีมข่าวก็ไปเฝ้ารอ
ปรากฏว่าในช่วงสักประมาณสามทุ่มก็ยังไม่เห็นดวงไฟเหมือนคืนก่อน
เออมันก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลไป นะฮะ
ใครจะเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่วันนี้ผมมีมาให้ดู